คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกค่ะที่สมุทรปราการมีทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิอะค่ะ
กำลังจะนำร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปี
ขึ้นรถเพื่อที่จะนำร่างไปชนะสูตร ปรากฏว่าอยู่ดีๆมีแมวดำ ครับ
มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะกระโดดข้ามศพเลย โอ้โฮ
แล้วจังหวะที่จะเปิดประตูรถนะคะของ มูลนิธินะคะครับ
เพื่อที่จะนำร่างคุณตาขึ้นไปเปิดประตูไม่ได้ อืม
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ล็อกประตูรถนะ
แต่เปิดไม่ได้สุดท้ายต้องจุดทูปบอกที่ร่างคุณตาว่าคุณตา
ก็ขอให้ไปสบายนะเดี๋ยวจะนำศพไปชนะสูตรหรืออะไรแบบนี้
เดี๋ยวดูภาพตรงนี้นิดนึงค่ะ ไปดีนะ ไปกับรถมูลนิธินะ
อย่าห่วงทางนี้นะทางนี้เดี๋ยวเขาล็อกบ้านไว้ให้นะ
อย่ามากวนคนที่อยู่แถวนี้นะตา ไม่ต้องกลัวของหายไม่ต้องกลัวของหาย
เขาปิดบ้านไว้แล้วตาอะไรตาเปิดไว้เขาก็ปิดให้หมดอะ
ไม่ต้องห่วงนะไปเลยนะตา โอ้โห นี่ค่ะต้องจุดทูปบอกใช่ค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้คือคุณอภิษฎนะคะหรือว่าในมาร์ชนะคะ
ครับเป็นคนที่ยกมือไหว้บอกกล่าวร่างของคุณตาอำนาจ
จิระจุลวงอายุเจ็ดสิบสองให้คุณตาหมดห่วงนะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นไงคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิเล่าให้ฟังว่ากำลังจะนำร่างของคุณตาขึ้นรถ
เพื่อส่งไปชนะสูตรแมวดำมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณตาเลี้ยงไว้หรืออยู่บ้านใกล้
แมวตัวนี้ค่ะนี่ ตัวนี้ โอ้โห แล้วความเชื่อนั้นเรื่องของแมวดำกับคนตายนี่นะ
มันใช่ไงน้องก๊อฟแมวดำตัวนี้กระโดดข้ามศพคุณตา
ครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ก็ตกใจแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร
อืมก็เอาไม่เป็นไรไม่มีอะไรเปิดประตูรถ
จะนำร่างคุณตาขึ้นรถเปิดประตูไม่ได้ รถไม่ได้ล็อกนะคะ
แต่เปิดไม่ได้เนี่ยเขาทำท่าให้ดูนะ
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเขาทำท่าให้ดูว่าเปิดไม่ได้จริง
ไม่ได้ล็อกจริงจริงก็อาจจะเป็นมุมในความเชื่อว่า
หรือว่าผู้เสียชีวิตท่านยังไม่อยากไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยต้องจุดทูปบอกกล่าวกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้าน
แมวดำเมื่อกี้ค่ะก็เดินวนไปเวียนมาไม่รู้ว่าเป็นแมวของใคร
ผนังบ้านก็มีหนังสือมีอะไรอยู่นะคะ
เสากลางบ้านมีร่างของคุณตาพิงกับเก้าอี้ไม้
เปลือยไม่สวมเสื้อผ้าน่าจะเสียชีวิตมาสิบวัน
โอ้โห แล้วไม่มีร่องรอยรื้อค้นอะไรเลยคุณผู้ชม
คือร่างแบบแห้งไปแล้วอะ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีรอยรื้อค้นอะไรเราส่งคุณแซคนัทวิน
นักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะคะแมวดำก็ยังอยู่นะคะ
ได้คุยกับนางเนธนภาเป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่ติดกันเลย
เล่าให้ฟังว่าคุณตาอำนาจเนี่ยค่ะนี่นี่แมวดำ
โอ้โหจ้องกล้องด้วยนะโอ้โห
คุณตาแกอยู่คนเดียว ก็ไม่ค่อยยุ่งสูงสิงอะไรกับใครครับ
เมื่อสิบวันก่อนคุณตาแกก็ขี่จักรยานออกไปข้างนอก
มีกู้ภัยมาส่งตอนกลางคืนแล้วแกก็ไอไม่หยุดเลยค่ะ
ตั้งแต่คืนนั้นก็เปิดไฟเอาไว้
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าจะเข้ามาดูหลายทีแล้วไม่กล้าเข้า
เดี๋ยวหาว่าบุกรุกบ้านคนอื่นก็แอบเป็นห่วงนะ
แต่ได้กลิ่นแบบเหม็นโชยออกมา
สุดท้ายเนี่ยพบคุณตากลายเป็นศพ
ก็ชวนนายอภิษฎคนเสื้อเหลืองที่จุดทูป
บอกกล่าวอะค่ะชวนเข้าไปด้วย

เพราะพูดตรงกันเลยว่าได้กลิ่นมาเป็นสิบวันแล้ว
แต่ประตูทุกบานเปิดนะคะ
ประตูบ้านเปิดเหมือนรอให้คนเข้าไป

ร่างของคุณตาแกแห้งแล้วอะค่ะ
พอนำร่างจะออกมาขึ้นรถ

เหมือนกับว่าคุณตาแกก็เป็นคนห่วงข้าวของอะไรในบ้านด้วยหรือเปล่า

พอผมเดินไปถึงหน้าประตูเนี่ยเข้าไปปุ๊บ

โอ้โหสวัสดีครับลุงลุงเหลือแต่กระดูกแล้วอะ
หันไปไม่เหลือแล้วมองหัวเหอะไม่มีแต่โครงกระดูกแล้ว

แมวแกชอบแมวชอบเข้าบ้านแกแมวจรจัด

ถ้าความเชื่อเกี่ยวกับพวกแมวเนี่ยมันเกี่ยวกับพวกนี้
นี่อะไรแกห่วงของบ้าน
แกเนี่ยดูต้นโพแกสิเนี่ยกับอยู่นั้นน่ะ
มันไม่ได้ขึ้นเองนั่นแหละแกตัดต้นมะม่วงออกเพื่อปลูกต้นโพ
เสร็จสรรพเรียบร้อยนักข่าวมาสัมภาษณ์ขออย่าทำอะไรเลยนะลุงขอให้ไปดี
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวล็อกบ้านล็อกอะไรให้
นี่ค่ะก็เป็นในมุมของความเชื่อค่ะ
เดี๋ยวดูต้นโพที่บ้านของคุณตานิดนึงนะคะ
คือต้นใหญ่นี่ ปกคลุมตัวบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่า คุณตาแกปลูกเอง
แต่พอคุณตาเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่มีใครกล้าตัดต้นโพต้นนี้
คือมันก็จะมีเรื่องลี้ลับอยู่บ้างอะนะคะ
บางคนบอกว่าต้นโพต้นนี้เคยเห็นว่ามีผู้หญิงนั่งห้อยขาอยู่ข้างบน
เคยมีคนมาขอเลขขอหวย

เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณตา
ก็ขอดูเลขอายุคุณตาสักนิดนึงนะ
คุณตาที่เสียชีวิตท่านก็อายุ
บ้านเลขที่ สองหนึ่งสามทับสองศูนย์

คนเขาก็เป็นความเชื่อเหมือนกันเนาะอันนี้บ้านเลขที่นะคะ ครับ
แมวดำก็เหมือนกับตัวแทนของวิญญาณหรือเปล่า

เพราะเพื่อนบ้านบอกว่าตอนที่พบศพคุณตาค่ะ
แมวดำตัวนี้เดินรอบศพคุณตานี่
มันก็น่ารักดีนะคะเจ้าแมวดำอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรก็ได้ อาจจะ
แต่ไม่รู้คุณตาอาจจะเลี้ยงไว้ก็ได้ก็เลยไม่ยอมไปไหนนะคะ

ญาติญาติของคุณตาอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ
รู้ข่าวแล้วเตรียมจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ศพชนะสูตรอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
เบื้องต้นก็คือคุณตาท่านก็อยู่คนเดียว
มีโรคประจำตัวคือวรรณโรคและรักษามาหลายปีแล้วนะคะ
ก็เหมือนที่เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนที่จะพบศพคุณตาคือ
ได้ยินเสียงคุณตาไอไอเสียงดังไอไม่หยุดเลย
ลักษณะน่าจะห่วงของของแกแหละนะครับ